เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะอ่าวอัสดางบนเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าน้ำทะเลเป็นสีเขียวแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ
ทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวต่างก็บ่นแล้วก็โวยพร้อมกับเหมือนกับผิดหวังค่ะ
อยากจะลงเล่นน้ำทะเลแต่ไม่มีใครกล้าเล่น อีกทั้งสิ่งแวดล้อมตามแนวชายหาดก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะ
คุณผู้ชมคะนี่คือสภาพน้ำสีเขียวของน้ำทะเลในพื้นที่อ่าวอัสดางนะคะ
หรือว่าชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าหาดถ้ำพังบนเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี
ทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีเขียวมีกลิ่นเหม็นคุ้งโชยตามริมชายหาดนะคะ
ขณะเดียวกันเมื่อน้ำทะเลเป็นสีเขียวแบบนี้สิ่งแวดล้อมตามแนวชายหาดก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดเลย
ทำให้บรรยากาศตามแนวชายหาดไม่มีคนลงเล่นน้ำเลยนะคะ เพราะว่าต่างก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายต่อผิวหนัง ขณะเดียวกันค่ะแพลงก์ตอนบูมนะคะ
เกิดจากสาหร่ายทะเลที่เน่าเสียค่ะคุณผู้ชมจากนั้นก็เหมือนกับพอมีฝน
มีลมมีมรสุมมีพายุต่างๆก็จะพัดโกยเอาตัวแพลงต้อน
หรือว่าสาหร่ายที่เน่าเสียเหล่านี้ขึ้นมาบนชายหาด
ขึ้นมาบนน้ำทะเลจนทำให้น้ำกลายเป็นสีเขียว
ซึ่งต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์นะคะกว่าน้ำทะเลจะกลับมาเป็นปกติ
ขณะเดียวกันนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมก็ออกมายืนยันค่ะว่า
ตัวแพลงต้องบูมเนี่ยไม่อันตรายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ
ว่าเกิดปรากฏการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วไอ้ตัวแพลงต้นบูมเหล่านี้ค่ะ
จะดึงเอาออกซิเจนในน้ำมาใช้ทำให้น้ำทะเลมีค่าออกซิเจนต่ำค่ะ
พอออกซิเจนต่ำแบบนี้สัตว์ทะเลต่างๆก็จะขาดออกซิเจน
ขาดอากาศหายใจและตายในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นจึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภาครัฐเอกชนชาวบ้านนักท่องเที่ยวริมชายหาด
หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญในการปกป้องรักษาดูแลชายหาดแล้วก็ดูแลโลกของเราค่ะ